พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุนะนอกจากใช้รถใช้ถนนต้องระวังอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ใช้รถใช้ถนนต้องระวังมิตรค่ะมิจฉาชีพ

มาฉกชิงวิ่งราวกระชากทองกันไปต่อหน้าต่อตาขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
คุณผู้ชมตั้งใจดูนะนี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงนะคะจากกล้องวงจรปิดบริเวณหลังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชนบุรีจับภาพเป็นชายคนนึงดูนะคะวงกลมแดงแดงกำลังขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำนี่อุ้ยเห็นไหมคะกลิ้งเลยค่ะชายคนนี้เขากระชากสร้อยสาวที่ขับรถจักรยานยนต์มาเนี่ยขับไปประกบแล้วกระชากสร้อยครับจนร่วงลงจากรถเลยอ่ะ
โอ้คุณขาคือต้องบอกแบบนี้ ช่วงเนี้ยโจรฉกชิงวิ่งราวแบบนี้เราฟังข่าวกันมาเยอะแต่เนี่ยขับขี่รถเราต้องระวังเรื่องของรถเรื่องของอุบัติเหตุแล้วนะยังต้องระวังซ้ายขวาหน้าหลังให้ดีๆว่าจะมีโจรมีมิจฉาชีพมากระชากสร้อยคอเราหรือเปล่า กรครับ อืมะชากจนเสียหลักรถล้มกระเด็นออกมานอกจากรถกลิ้งลงมาแบบนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูนะผู้เสียหายชื่อว่านางสาวพิมพันธ์รัตนสมประดิษฐ์อายุยี่สิบปี
เธอได้รับบาดเจ็บตามลำตัวเลยนะคะ
เพราะว่าเธอกลิ้งลงมาจากรถแบบนี้เลย

ก็รีบไปตามจับคนร้ายทันทีเลย
เพราะว่ามีการเช็คภาพการหลบหนีของคนร้ายจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่ง
คือคุณเข้าใจไหมขับรถอยู่แล้วมีคนกระชากทองกระชากจากคอไป
มันเสียหลักไงล้มอะดีนะไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอะ
คุณตำรวจนี่ก็ต้องน่าชื่นชมนะเพราะว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
ถูกต้องแล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาไม่นานคุณผู้ชมนี่
สามารถตามจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วโดยผู้ต้องหาหรือคนร้ายมีชื่อว่า
นายธีรเดชประพาพาณิชย์อายุสามสิบเก้าปีรับสารภาพเลยนะคะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุฉกทองจริง แล้วก็ลงมือวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่
อยู่ในตำบลเสม็ดเนี้ยมาแล้วถึงสองครั้ง ครั้งแรกก็คือบริเวณหลังห้างสรรพสินค้า สองครั้ง
ขี่รถจักรยานยนต์ชิงสร้อยคอทองคำของนางสาวพิมพันธ์เนี่ย
หลังจากได้สร้อยมานำไปขายเลยค่ะขายได้เงินมาประมาณ ห้าพัน บาท
หลังจากนั้น นางสาวพิมพันธ์นี่คือครั้งแรกนะ หลังจากที่ฉกทองไปแล้วครับ
หลังจากนั้นพยายามจะไปชิงสร้อยข้อมือของหญิงสาวอีกรายหนึ่ง
บริเวณตลาดเสม็ดค่ะแต่ไม่ได้รอบที่สองเนี่ยไม่สำเร็จ
ก็เลยไม่ได้ทรัพย์สินไปแต่อย่างใดนะคะ สาเหตุที่ลงมือทำ
เพราะเขาบอกว่า ติดพนัน นั่นไง ติดพนันบอลออนไลน์ จนเป็นหนี้เป็นสินจำนวนมาก โอ้โฮ อืมครับ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอติดยาเสพติดน้ำซ้ำเข้าไปด้วย
โดนสิคะคุณเรื่องที่เราเอามาเตือนภัยวันนี้เนี่ย
ถือว่าต้องระวังกันดีเลยนะคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกแหละ
จากอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วเนี่ยคุณขับรถจักรยานยนต์อยู่
ถ้าเกิดว่ามีของมีค่ากระเป๋าเอ่ยอะไรแบบนี้ที่เราเคยฟังข่าวมา
ผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์สะพายกระเป๋าโดนฉกไปง่ายเลยนะคะคุณ
จะทำยังไงดี เอออาจจะต้องเอามาไว้ตรงกลางไงป้องกันหน่อยไหม อืมหรือไม่
ปืออบอดออกมามีช่องเก็บเออที่มีช่องลึกกิ๊บได้
แล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นต่อเนื่องด้วยเพราะว่ารถล้มดีไม่มีรถมาชนซ้ำ
ใช่ เพื่อความปลอดภัยเราก็มาฝากเตือนกันแบบนี้นะครับเป็นไปได้เก็บ

แล้วก็อย่างที่ผมบอกขับขี่มอเตอร์ไซค์นะถ้าไอ้ช่องตรงเบาะไอ้ตรงใต้เบาะเก็บได้
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีแล้วรถมอเตอร์ไซค์จะมีช่องเก็บของใต้เบาะแล้วนะคะ
ที่เรามาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
เกือบหันตามไม่ทันเลยจ้ะ

ให้คุณผู้ชมเห็นความรักที่เรามีใกล้